เรื่องของความเชื่อที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ทราบได้
ว่ากันไปนะคุณผู้ชมแต่นี่พิสูจน์ทราบได้แล้วว่า
ที่บุรีรำเนี่ยมันมีขโมยจริงขโมยเนี่ยมันมาแปลกมากเลยค่ะ
คุณค่ะปกติเนี่ยขโมยอะไรแก้วแหวนเงินทอง

กล้วยน้ำว้า คุณโรสลินเครือนึงเนี่ยมันแพงมากนะ

นี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้หัวขโมยมันระบาดตอนนี้นะคะที่บุรีรำ
ทีนี้ผู้นำชุมชนแต่ละหมู่บ้านก็เลยบอกว่า
เอาล่ะถ้าเกิดว่าคลั้นว่าจะไปพึ่งตำรวจซึ่งมีปริมาณคนแบบจำกัดเนี่ย
ให้ช่วยดูแลให้ช่วยสอดส่องเนี่ยมันก็คงจะลำบากก็เลยเอาแบบนี้ดีไหม
คนในหมู่บ้านนี่แหละร่วมด้วยช่วยกันช่วยจัดเวรยามออกตรวจตราไปช่วยกันจับหัวขโมยกันหน่อยค่ะ
ชี้พิกัดนิดนึงนะคะคุณผู้ชมบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยนี่เขาปลูกกล้วยไว้ที่หน้าบ้านพักแบบ
มันยังกล้ามาเอาไปนะ ริมถนนในพื้นที่บ้านโคกวัดหมู่หนึ่งตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
นี่ชาวบ้านพานักข่าวไปดูนะร่องรอยการถูกตัดเครือหายไปเยอะเลยทีเดียวนะคะ
นับไปนับมาก็สักประมาณกว่ายี่สิบเครือชาวบ้านคาดว่าคนร้ายที่เป็นหัวขโมยตัดไปขาย
ขายเพราะอะไรอะกล้วยตอนนี้อย่างที่คุณอริยาบอกไปมันมีราคาแพงหวีละสี่
เนี่ยโดนไป สองถึงสาม เครือ แต่คนที่ถูกขโมยไปมากที่สุดเนี่ยก็คือสองตายายชื่อว่าตาเหลือง
กับยายภูลวัยเจ็ดสิบห้าปีคุณตาคุณยายเนี่ยเล่าบอกว่าปลูกกล้วย
น้ำว้าไว้สักประมาณหกสิบต้นโอ้โหก็เยอะนะ เก็บไว้ ใช่ค่ะ
คือบ้านเนี่ยปกติแล้วเปิดเป็นร้านขายของชำก็ปลูกกล้วยไว้ตัด
กล้วยมาก็จะเนี่ยนะคะเอามาขายที่ร้านของชำที่ผ่านมาเรา
ถามว่าเอ๊ะป้าคุณป้าคุณยายคุณตาคุณยายเนี่ย เคยถูกขโมย
ไหมเคยไหมที่จะมีขโมยเนี่ยมาขโมยกล้วยแบบนี้แกบอกว่าไม่
เคยเลยนะที่ผ่านมาไม่เคยแต่ปีนี้ถูกขโมยไปถึงสิบสามเครือ
เครือละไม่ต่ำกว่าสิบหวีคิดเป็นเงินก็ตกละเครือละสักประมาณ
ถึงหกร้อยบาทก็สิบสามคูณเข้าไปนะกลมๆสิบสามคูณห้าร้อยก็เป็นเงิน
หลายบาทนะคะคุณตาคุณยายก็เลยวอนขอร้องบอกว่าคนร้ายเห็น
ใจกันบ้างเห็นใจผู้เท่าผู้แก่บ้างอย่ามาขโมยกันอีกเลยนะคะ
นี่เราไปถามคุณพี่ท่านนี้ชื่อว่าคุณวิไลสุขนาทีเป็น
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกวัดบอกว่า คือไม่ใช่เฉพาะหมู่บ้าน
บ้านโคกวัดเท่านั้นนะที่มีหัวขโมยมาขโมยกล้วยน้ำว้าไป
คุยกับผู้นำชุมชนหมู่บ้านอื่นไม่ว่าจะเป็นบ้านโคกมะ
กอกบ้านโคกสะอาดบ้านโคกหัวช้างก็โดนขโมยเหมือนกันค่ะหลังเกิด
เหตุเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกไปก็ต้องมีการจัดเวรยาม คนใน
หมู่บ้านนี่แหละค่ะมาช่วยกันเนอะค่ะ